เตรียมปากกาให้ดีเตรียมโทรศัพท์มือถือให้ดี

จุดต่างที่เขาทำพิธีกันหน่อยนะคะจุดแรกที่นครนายก
ชาวบ้านไปที่สวนกล้วยแห่งหนึ่ง
ไปทำพิธีแทงหัวไปทำพิธีเกี่ยวกับหัวปลีที่มันแทงขึ้นมาจากพื้นดิน
เหรอ อ่าเนี่ยเขาไปไปในสวนกล้วยนะพิธีเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนเข้าไปรวมตัวกันที่นี่เลย
บอกมีร่างทรงด้วยนะมาทำพิธีภายในสวนกล้วยน้ำว้า
มันก็แปลกนะคือทำไมปลีมันผุดจากดินขึ้นมาเนอะ
แล้วทำไมไม่ออกมาจากต้นกล้วย มันออกมาจากดินเขาก็สงสัยเออนั่นสิ
แล้วก็ไปทำพิธีกันเนี่ยนะคะแล้วก็มีการหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์สามใบ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วชาวบ้านเขาก็เอามาถ่าย
เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาถ่ายไว้ ถ่ายน้ำตาเทียน ถ่ายปลีก็ถ่ายเมื่อสักครู่นี้ก็ถ่าย ถ่ายปลีเหรอฮะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกความแปลก ความแปลกเท่านั้นเองนะ ความแปลก
ส่วนอะไรที่คุณผู้ชมเห็นก็เห็นกันไปแล้วก็เก็บไปคำนวณทางคณิตศาสตร์กันไปนะคะ
เอาไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อนะคะเอามาดูข้อมูลเกี่ยวกับกล้วยน้ำว้าหน่อย
อันนี้เป็นข้อที่จริงอันนี้เป็นแฟคนะคะรูปร่างเนี่ยแปลกความสูงแปดสิบเซนติเมตร
ออกเครือสี่หวี รวมสิบเก้าลูกด้วยกัน ใกล้ๆกันมีหัวปลีไม่มีต้นแทงขึ้นมาจากพื้นดินสูงประมาณหนึ่งฟุต อืม ครับ
ตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับต้นกล้วยเท่านั้นนะคะครับผม
ย้ำนะเป็นความเชื่อสู่บุคคลของแปลกเรานำเสนอเรื่องราวแปลกแล้วกัน

ไปที่ชัยนาธกันหน่อยอำเภอสัพยา มีชาวบ้านกว่า สองร้อย คนเขาพากันไปร่วมพิธีขอเลขเด็ดจากร่างทรงเจ้าแม่ไทรย้อย
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าบ้านหนองหมู่แปดตำบลตรุกนะซึ่งพิธีนี้เขาทำกันช่วงกลางคืน
ก่อนวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งวันก็คือทำเมื่อวาน
ถือว่าเป็นเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว แต่ขอให้ไม่แหกโค้งนะ เป็นโค้งสุดท้ายของของคนที่ชอบเสี่ยงดวง อ่า
ร่างทรงรายนี้เป็นสาวประเภทสองคุณผู้ชมรูปร่างสูงใหญ่เขาทำพิธีมาแล้วกว่าสิบครั้ง

ไปยาวไปค่ะไปที่บึงวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเขาไปทำอะไรกันคะเขาไปนำต้นตะเคียนขึ้นมาจาก แม่น้ำเนี่ยคุณ ผู้ชม เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มาที่ไปที่เขาไปเอาต้นตะเคียนเขาไปรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะมีต้นตะเคียน เนี่ย อายุนับร้อยปีอยู่ในน้ำแบบนี้นะคะ เรื่องของเรื่ออ๋อ อ๋อแล้วโผล่โผล่โผล่นั่นคือคน นั่น สิ ครับ งก็คือนายไพโรจน์พัฒศาสตร์อายุสามสิบแปดปีเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่แหละค่ะ
มีตะเคียนพ่อปู่แม่ย่าจมน้ำอยู่นานหลายปีค่ะ
และต้องการจะขึ้นจากน้ำเขาว่าแบบนี้นะเพื่อจะไปช่วยสร้างโบสถ์
ภายในวัดใหม่โคกมรุม ทีนี้เนี่ยนายไพโรธเล่าบอกว่า
เขาเดินมาแล้วมาพบกับสถานที่แห่งนี้ลักษณะของสถานที่
ทางกายภาพมันคล้ายกับที่ตัวเองฝันเลย
ก็เลยอธิษฐานในใจนะบอกว่าถ้าหากตะเคียนพ่อปู่แม่ย่า
อยากขึ้นมาจากน้ำจริงก็ขอให้น้ำลด
ปรากฏว่าน้ำมันลดลงจริงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
จนเห็นต้นตะเคียนสามต้นโผล่ขึ้นมาทีนี้เอาล่ะ
ก็เลยมาทำพิธีทำพิธีเชิญไปไว้ที่วัดใหม่โคกมรุม
ไปรวมกับตะเคียนคู่อายุพันกว่าปี
พ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษรซึ่งมีอยู่แล้วที่วัด
ตะเคียนทั้งสามต้นนี้นะคุณผู้ชมที่เอาขึ้นมาจากน้ำเนี่ย

ชาวบ้านเขาเชื่อบอกว่าสามต้นอายุรวมแล้วก็สักประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ปี
แล้วมีการตั้งชื่อด้วยนะคะทั้งสามต้น
ก็คือพ่อปู่ทองแดงแม่ย่าสร้อยมาลาแล้วก็แม่ย่าสร้อยทิพย์ ครับ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็เอาผ้าสามสีมาผูกแบบนี้
แล้วก็ขอโชคขอลาบกันนะฮะ

ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะคุณผู้ชม

บอกความยาว บอกความ ยาว ความยาวนะฮะ
แต่ว่าทุกงวดเนี่ยถ้าเราไม่ไปที่นี่

คำชโนธอุดรธานีเราต้องไปทุกๆงวดนะคะ
ก็คือประชาชนเขาก็แห่ไปขอพรแหละ
ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ

ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็นอกจากไปกราบไหว้ขอพรแล้ว

ไม่ได้ขอไปชมความสวยงามและชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ

ก็เลยไม่ได้ถูวันนั้นอ๋อไม่ใช่นะคะ อ่า อืม
สรุปสุดท้ายแล้วเขาก็ไปที่จุดนี้ส่วนมากเขาจะไปนะคะ
และบางคนก็เอาโทรศัพท์มือถือไปถ่าย

อกจากนี้มีจุดที่เขาจัดการบวงสวงขึ้นมาหน้าทางเข้าเกาะคำชโนธ
ซึ่งจุดนี้นี่เขามีการหยดสีหยดอะไรต่างๆนี่นะคะในช่วงของการทำพิธี อืม

จากนี้ก็มีภรรยาชาวไทยพาสามีต่างชาติไปทำพิธีบวงสวง
ขอโชคขอลาบให้ทำมาค้าขึ้นอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
ซึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จหลายคนก็ไปดูน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์แล้วก็ส่องหาเลขนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นการที่พาชาวต่างชาติไปดูความเชื่อ ที่ชาวไทยเขานิยมทำกัน ครับ อืมนะฮะ
ภาคเหนือกันหน่อยภาคเหนือก็มีของแปลกตามความเชื่อเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่ไปทำบุญถวายสังกฐานที่วัดป่าเดืออำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เขาเป็นวัดเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี
พากันจุดทูปศักระหลวงพ่อทันใจครับ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเพื่อขอโชคลาภ
พร้อมกับไปส่องหาเลขเด็ดในบาดน้ำมนต์ที่พระสงฆ์เขาทำพิธีนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านเขาเห็นแล้วไปตีแล้วก็ถูกรางวัลกันแล้วหลายคนเหมือนกัน
ซึ่งจากการส่องในบ่าก็พบเลขหลายตัวคุณผู้ชมแล้วแต่คนจะมองอะนะ

นี่ไงนี่ไงเลขอะไรเนี่ยเออเออเหมือนกันเนอะเหมือนกันนะฮะ
ชาวบ้านบางคนก็ใช้มือถือถ่ายแล้วก็เอากลับไปตีแล้วก็ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

มาที่บ้านหลังนี้แหละค่ะมาทำไมคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยก็เจ้าของบ้านเนี่ยชื่อว่านายเอื้อนสิงห์ช่างชัย
เป็นเจ้าของบ้านเลขที่ เจ็ดเก้าห้า หมู่สี่ ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คือหลังบ้านเนี่ยคุณลุงเอื้อนเนี่ยบอกว่าไปพบวัตถุคล้ายโถหรือว่าหม้อโบราณ
อันนี้คุณผู้ชมฝังอยู่ใต้ดินหลังบ้านความลึกสักประมาณหนึ่งฟุต
พอขุดขึ้นมาเนี่ยนะลักษณะคล้ายหม้อเครื่องปั้นดินเผาแบบโบราณ
สีดำแดงแบบนี้ค่ะน้ำหนักสามกิโลกรัมมีหูสำหรับจับสี่หู
ฝาปิดสนิทมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดสิบแปดองค์พระเครื่องนางพญาหนึ่งองค์
แล้วก็เหรียญสมเด็จพระนเรสวนสองเหรียญติดอยู่ที่ฝาหม้อค่ะ
เขาก็เลยทำความสะอาดแล้วก็ใส่ถ่ายแบบนี้แล้วก็ชั่งน้ำหนักกัน
คุณทัศนัยคุณสุภัสรา สามอืมสามอีกแล้วเหรอคุณ สามกิโลกรัมนี่คือน้ำหนักของเขา สามกิโล น้ำหนัก
ของเขา คุณผู้ชมก็ว่ากันไป ครับ ค่ะ จุดสุดท้ายนะคะจุดนี้แหมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ศาลเจ้าพ่อแบงค์กาโมริมถนนสุขุมวิทช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกถึงหนึ่งร้อยแปด
คือไม่ได้เป็นสารจริงจังแบบว่าเข้าไปในพื้นที่

อยู่ริมถนนเลยนะคะที่บ้านฉางระยองชาวบ้านเขาก็จอด
รถกันริมถนนแล้วก็เดินถือพวงมาลัยถือทูบถือเทียน
คึกคักมากแล้วก็เดินไปกราบไหว้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุแถวนั้นพอดีเลย
ก็คือรถกระบะของผู้ที่มากราบไหว้ขอพรนี่แหละไปเฉียวชนกัน
ทำให้รถกระบะทั้งสองคันเสียหลักตกข้างทางนะคะ
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้
บรรดาเซียนหวย เอนความสนใจเบี่ยงเบนความสนใจมาที่รถ
จากศาลเจ้าพ่อแบงค์กาโมมาที่รถกันต่อนะคะ
ปรากฏว่าเขาก็มาถ่ายทะเบียนกัน
รถสองคันนี้ที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมก็เห็นภาพแล้วนะคะ
ทำให้คนที่เอาลอตเตอรี่มาขายแถวนั้นเนี่ย
เลขท้ายสองตัวที่มันไปตรงกับรถกระบะ
หมดเกลี้ยงแผงในพริบตาเลยนะ
มีสองเลขสองคู่ด้วยกันให้คุณผู้ชมก็ดูกันไปเองนะคะ
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่ว่าก็อยากให้ระวังนะคะ
เพราะว่าช่วงนั้นที่มีการกราบไหว้เนี่ยคนก็นั่งอยู่ริมถนนนะ

ใช่รถก็ไปจอดเยอะแยะในการจราจรอาจจะติดขัดนะคะ
ให้ระมัดระวังนะคะใครที่เดินทาง
มันจะกลายเป็นทุกขลาบนะ เราย้ำทุกครั้งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุค
คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณด้วย
เรานำเสนอให้เป็นสีสันแล้วกันว่าแต่ละพื้นที่เขามีอะไรกันบ้าง
คนเข้าไปไหว้ไปขออะไรกันบ้างคุณผู้ชมก็แล้วแต่สบายใจ